นี่ก็คือถนนสายหลักใจกลางกรุงฮาวาน่านะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญตลอดเส้นทางนี้จะเห็นได้ว่าคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ
นอกจากนั้นแล้วเสียงดนตรีที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ขนาดนี้ ก็เป็นการจัดงานเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาในกรุงฮาวาน่า
อาคารสีโอโรสที่อยู่ข้างหลังของผมนั้นก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ท่องเที่ยวให้ความสำคัญเพราะว่าเออร์เนสต์เฮมิงเวย์ซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังก็มักจะมาพักที่โรงแรมแห่งนี้เวลาที่มาเยือนกรุงฮาวาน่า
ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาเที่ยวอย่างประเทศคิวบาส่วนใหญ่ก็จะมาจากยุโรป แต่หลังจากที่สหรัฐอเมริกาเริ่มผ่อนปลนกฎระเบียบในการเดินทางเข้ามาก็คาดว่านักท่องเที่ยวจากอเมริกาจะไหลทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมาก
นักท่องเที่ยวอเมริกันหลั่งไหลมาที่คิวบาร์หลังความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
ลูอิสโมเรฮอนผู้จัดการบริษัทท่องเที่ยวบอกว่า
หลายคนอยากมาเห็นคิวบาร์ก่อนการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามา
ลูอิสบอกว่าหลายคนจะได้เห็นประเทศคอมมิวนิสต์ประเทศสุดท้าย

นั่นก็ทำให้คนจำนวนมากอยากมาเห็นคิวบาร์อยากมาสัมผัสคิวบาร์ในตอนนี้
นักท่องเที่ยวที่มาคิวบาร์ สาม เดือนแรกเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของเมื่อปีที่แล้ว

คนต้องการมาก่อนที่คิวบาร์จะเปิดกว้างให้กับทุกคน
เขาต้องการเห็นคิวบาร์อย่างที่เป็นที่ยังมีวัฒนธรรมของตัวเอง
เขากลัวว่าเมื่อคิวบาร์เปิดประเทศให้กับสหรัฐมากขึ้น
ก็จะมีคนอเมริกันหลั่งไหลมามากในเวลาไม่กี่ปี
ตอนนี้ในทุกวันสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของกรุงฮาวาน่า
เต็มไปด้วยรถบัสของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
นักท่องเที่ยวต่างเดินเที่ยวชมอาคารยุคสมัยอาณานิคม จัตุรัส ถ่ายรูป และชื่นชมความงามดั่งภาพวาดของทัศนียภาพโดยรอบ
ทำให้หลายคนกังวลว่าวัฒนธรรมของคิวบาร์
ที่ถูกรักษาเอาไว้จากการถูกคว่ำบาดทางเศรษฐกิจ
ซึ่งพวกเขามักพูดว่าอยากเห็นคิวบาร์ก่อนที่แมคโดนัลด์จะมา
นักท่องเที่ยวอเมริกันกลัวว่าคิวบาร์จะกลายเป็นคีเวส
ที่จอดเรือสำราญและสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเหมือนกับในรัฐฟลอริดา
นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าคิวบาร์ไม่ควรเปลี่ยนวัฒนธรรม
พวกเขาควรอยู่แบบนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พิเศษ
แต่ถ้าไปเหมือนกับคีเวสก็จะเหมือนกับที่ท่องเที่ยวอื่นไม่มีเสน่ห์
ที่นี่เป็นเมืองที่สวยเขาชอบดนตรี
ซึ่งไม่อยากคิดที่จะต้องมายืนอยู่ที่จตุรัสพร้อมกับนักท่องเที่ยว
คนที่ลงมาจากเรือสำราญ
มันคือหายนะมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เขาโชคดีที่มาก่อนที่จะเปิดประเทศมากกว่านี้และมีแต่นักท่องเที่ยว
และจะยังคงเต็มไปด้วยสีสันและดนตรีรุมบ้า
ประวัติศาสตร์และประเพณียังคงอยู่

ตามร้านอาหารบ่าและร้านค้า
ถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามาก
แต่การบริการพื้นฐานและความสะดวกสบาย
ก็ยังเทียบไม่ได้กับเมืองท่องเที่ยวอื่นๆ

ยังคงมีอย่างจำกัดไม่เพียงพอ

และร้านอาหารของเอกชนที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด

ของประธานธิบดีราอูคาสโตร
อาจจะช่วยแบ่งเบาภาระของโรงแรมรัฐ
ที่มีอยู่เพียง หกหมื่นสี่พัน ห้องได้บ้าง

และก็สามารถเติบโตได้อย่างเสรี

และนี่ก็คือหนทางเดียวที่จะรับมือกับนักท่องเที่ยว
ไหลทะลักเข้ามาในระยะสั้น
ที่นักท่องเที่ยวแวะมากินดื่มในแบบคิวบาร์
นักท่องเที่ยวยังคงกังวลถึงอนาคตของคิวบาร์
หากมีการยกเลิกข้อจำกัดในการมาเที่ยว

สิ่งที่เราเห็นที่ฮาวาน่านั้นยอดเยี่ยมมาก

แต่มันก็ถูกจำกัดด้วยจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามามาก
ซึ่งการไหลทะลักเข้ามาอาจทำให้คิวบาร์รับมือไม่ได้

ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐได้ผ่อนปลนกฎสำหรับผู้ที่จะมาคิวบาร์
หลายคนยังคงมากับทัวร์ที่เรียกว่า
ประชาชนถึงประชาชนที่มีราคาแพง
และก็ได้รับการรับรองจากรัฐบาลสหรัฐ
แต่ในช่วงหลังก็มีนักท่องเที่ยวอเมริกันจำนวนไม่น้อย
ที่เข้ามาเที่ยวด้วยตัวเองดื่มโมฮิโต
และชื่นชมความงามย่านเมืองเก่าของฮาวาน่า